เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปดูภาพภาพหนึ่งนะฮะภาพนี้เนี่ย คนที่ถ่ายได้แล้วก็คนที่เห็นบอกว่ามีความหมายเหลือเกิน
ใช่ค่ะภาพหนึ่งภาพแทนความพูดได้เป็นนับล้านล้านคำค่ะ
นี่ฮะก็จะเห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่กำลังผูกขวัญนาค นะ ให้กับนาคลูกชายที่กำลังจะบวชพระนะครับ ค่ะ
คือในสภาพที่เธอเองก็ป่วยหนักเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะนั่งรถเข็นค่ะแล้วก็ใส่สายที่ช่วยหายใจอะค่ะ
คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้ามีลูกชายก็หวังว่าลูกชายจะได้บวชเรียนก่อนจะเป็นฝั่งเป็นฝา
ตอนที่ลูกบวชพระเนี่ย ตามโบราณเขาก็เชื่อกันว่าถ้าได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์
เนี่ยฮะนาคลูกชายก็ก้มกราบแม่ตอนที่ผูกขวัญนาคเสร็จ
คนที่เขาถ่ายภาพเนี่ยเขาเป็นช่างภาพอิสระ อยู่ที่นครราชสีมาเป็นงานบวชงานหนึ่งก็ได้รับการว่าจ้างไป ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าปกตินะ งานบวชก็จะเต็มไปด้วยความชื่นมื้นสนุกสนานแห่นาค พระใหม่ฉลองพระ
แต่งานนี้เนี่ยโอ้โห ท่านผู้ชมครับ แม่ของนาคที่กำลังจะบวชพระเนี่ย ป่วยหนักเป็นมะเร็ง

คือแบบ แทบจะไม่ไหวแล้วอะแต่แม่บอกว่าต้องบวชลูกชายให้ได้เนี่ย ตอนที่ผูกขวัญนาคให้กับลูกนี่ยังแทบผูกไม่ไหว
ใช่ค่ะคนต้องประคองแบบนี้ค่ะแล้วก็ลืมตาแทบไม่ได้นะคะ
ใช่สุดท้ายแล้วคุณแม่ท่านนี้ก็ทันที่จะเห็นพระลูกชายนะฮะ

ได้เกาะชายพระเหลืองจับชายพระเหลืองของพระลูกชาย
ตอนที่บวชเสร็จออกมาจากโบสถ์นะ

แม่ได้พูดคำสุดท้ายตอนที่ได้เกาะชายผ้าเหลือง
คุณแม่บอกว่าดีใจพูดแค่นี้แล้วคุณแม่เป็นลมหมดสติไป

นี่แหละฮะ คนที่ถ่ายภาพได้เขาถึงบอกว่า
มันมีความหมายเหลือเกินสำหรับภาพที่เห็น
บอกว่าวันนี้ไปถ่ายงานบวชมาครับ
ยินดีด้วยนะครับที่ลูกได้ทำความฝันของพ่อแม่ที่ตั้งไว้สำเร็จ

เพราะมีคนคนหนึ่งที่ป่วยกระทันหันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
แม้กระทั่งผูกขวัญให้ลูกพูดอะไรไม่ถูกครับปลื้มใจมาก
หนึ่งภาพล้านความหมายนี่นะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณสุดปรีดามหายศได้ไปเจอกับพระลูกชายมาด้วย
เดี๋ยวท่านจะได้ฟังพระลูกชายนะครับแต่คุยกับช่างภาพก่อน
ช่างภาพที่ถ่ายได้เนี่ยนะครับยืนคุยกับคุณสุดปรีดามหายศอยู่นะฮะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ นายธนากร ฮอดขุนทศนะเป็นช่างภาพอิสระ
บอกว่าตัวเขารับจ้างถ่ายภาพในงานบวชมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบงาน
ทุกงานที่ผ่านมาก็จะเป็นภาพแนวความสุขสนุกสนาน สดชื่นรอยยิ้มแจ่มใส
มาบวชพระใหม่อะนะ แต่งานนี้ถือว่าเป็นงานเดียวและงานแรกที่สะเทือนอารมณ์มากที่สุด
ขนาดตัวเขาเองนะถ่ายไปเนี่ยต้องกลั้นน้ำตาไป
เพราะว่าภาพมันสื่ออารมณ์ที่มีความสุขปนกับความเศร้า
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยสัมผัสได้จากที่เห็นภาพถ่ายของเขาที่เขาเอามาให้ดู
รูปตอนที่แม่กำลังผูกแขนผูกขวัญให้กับลูกตอนที่ยังเป็นนาคอยู่เนี่ย
สื่ออารมณ์ความหมายได้ดีที่สุด
ผมว่ามีเรื่องความรักของแม่ที่มีให้ลูกแล้วก็ที่ลูกมีให้แม่
มากครับ งานเนี้ยผมว่าที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยคือ มี ความรู้สึกนะก็คือแบบว่า ซึ้งไปตาม
ไปตามเขาด้วยผมแบบไปถ่ายงานอย่างเงี้ยก็อยากจะร้องไปตามเขาด้วยอย่างนี้ครับ
เพราะว่ามันซึ้งจริงครับ เนี่ยฮะคุณธนทรที่คุณธนากรที่ถ่ายภาพบอกว่า นำเรื่องราวนี้มาถ่ายทอด
ลงในสังคมออนไลน์เพราะว่าอยากให้คนได้เห็นถึง ความรักความกระตันอยู่ระหว่างแม่ลูก
นี่นะครับ เราก็เลยไปที่วัดหนองกลางดอนอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมานะครับวัดที่จัดงานบวชตามภาพเลยครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งผู้ที่บวชตามภาพท่านก็ยังบวชเป็นพระอยู่นะขณะนี้นะฮะ
ยังไม่ได้ศึกนะครับพระอนุโลมพันโคกรวดอายุยี่สิบเอ็ดปี
หรือว่าพระออมนะครับ แล้ววัดที่จัดงานบวชนี่แหละ
ของพระออมเนี่ยณขณะนี้ก็คือวัดที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลคุณแม่ในภาพอะ อืม
คุณแม่เสียชีวิตแล้วนะฮะคุณแม่สุนีพันโคกรวดนะครับ
จากได้คุยกับพระออมแล้วก็ยังได้คุยกับคุณพ่อด้วยนะ
ก็คือนายเจริญพันโคกรวดคุณพ่อของพระออม
แล้วก็สามีของคุณแม่สุนีที่เพิ่งเสียชีวิต ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
ว่าทางครอบครัวก็รู้ว่านางสุนีป่วยเป็นมะเร็งตับ
เมื่อสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาก็เข้าออกโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ตลอดนะคะ
ส่วนเรื่องการบวชจริงแล้วทางครอบครัวก็คุยกันมาตลอด
ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่านางสุนีป่วยนะคะก็วางแผนว่าจะให้พระออมบวช
หลังจากคัดเลือกทหารเสร็จแต่ก็ยังไม่ได้บวชสักที
เพราะว่าครอบครัวขัดสนเรื่องเงินทองค่ะครับจนกลางเดือนตุลาคม
กลางเดือนนี้ นางสุนีอาการสุดหนัก ทางครอบครัววางแผนจะให้พระออมบวช
ตามเลิกก็คือสามพฤศจิกายน แต่นายเจริญบอกว่าสัมผัสและรู้สึกได้ว่า
นางสุนีพยายามต่อสู้กับความเจ็บป่วยหนักมากคือใจอะสู้
แต่ร่างกายไม่ไหวแล้วเหมือนกับคุณหมอก็คุยกับตัวคุณพ่อ
คุยกับนายเจริญบอกว่าโอ้โหถ้าบวชสามพฤศจิกายนเนี่ย
มันก็เป็นไปได้ที่ว่าแม่อาจจะอยู่ไม่ถึงงานบวชลูก
อันนี้คุณพ่อให้ข้อมูลนะ ใช่ ต้นเดือนหน้าใช่ไหม
ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่างั้นเลื่อนขยับงานบวชให้เร็วขึ้น
ก็คือยี่สิบสี่ตุลาคมพฤหัสที่ผ่านมาวันนั้นเนี่ย
ตัวคุณแม่นะคะตัวนางสุนีรับรู้ทุกขั้นตอนของงานบวชครับ
แต่ลืมตามองไม่ได้อย่างที่เห็นในภาพภาพถ่าย
คือคุณแม่หลับตาตลอดเวลาจะยกมือยกอะไร
ก็ต้องมีคนคอยจับมือให้อะค่ะครับ พอหลังจากพระออมห่มผ้าเหลือง
พระออมออกมาจากโบสถ์ แม่เอามือเกาะชายผ้าเหลือง
แล้วก็เกาะย่ามเอาไว้แน่นเลยนะคะ คือแม่เนี่ยเกาะชายผ้าเหลืองครับ
เกาะย่ามได้ก็คือญาติญาติจับมือแม่ไปเกาะนะ
แต่พอเกาะได้ปุ๊บแม่กำแน่นเลยครับแล้วแม่ก็พูดคำสุดท้ายว่า
ดีใจ แล้ววูบไปเลยค่ะแม่นี่วูบหมดสติไป โอ้โห
พอวันรุ่งขึ้นยี่สิบห้าตุลาคมคุณแม่เสียชีวิตค่ะครับ
เสียชีวิตหลังจากได้เกาะชายพระเหลืองของลูกชายจริง
พ่อแม่บอกว่าก่อนที่ยังไม่เป็นยังไม่เป็นมะเร็งแล้วแม่ก็จะบวชให้ลูกอยู่แล้วครับ
พอมารู้ก็เลยกระตุ้นอยากจะบวชไวเลย
ก็ดูเลิกได้วันที่สามเดือนพฤศจิกา
ก็แม่มาป่วยหนักเลยเลื่อนวันบวชครับ
รู้แต่ว่าตาลืนไม่ได้
พอออกจากโบสถ์ก็บอกว่าแม่ใส่ยามภาพใหม่นะ
ใส่ตังค์ทำบุญ
แล้วก็มันอากาศมันร้อนแล้วก็เลยพากลับบ้าน
กลับมาก็ไปบ้านไปพักก็บ้านก็
ก็พิจรก็ลงคลิปต่ำลงต่ำลงเรื่อย
พอมาตอนบ่ายบ่ายสองก็เสียชีวิต
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัว
ของคุณสุนีด้วยนะฮะ แต่ก็คุณแม่ก็ถือว่าสุดท้ายก็ได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูกจริงๆนะครับ ค่ะ
ส่วนพระออมนะครับพระลูกชายบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
แม่เนี่ยเคยบอกว่าอยากให้บวชให้อยากเห็นชายพระเหลืองของลูก
ก็ยังไม่มีโอกาสได้บวชให้สักทีหนึ่งนะฮะเพราะว่านอกจากติดภารกิจหลายอย่างแล้วครอบครัวก็ ไม่ค่อยมีเงิน
คือบวชก็ต้องใช้เงิน จนแม่มาป่วยหนัก
ก็เลยตัดสินใจว่าต้องบวชให้แม่แล้วเพราะว่าอยากทำให้แม่สมหวังเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต
แล้วก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่แม่ก็รอมาตลอดเหมือนกัน พระออมบอกว่า หากแม่ยังรับรู้ในสิ่งที่ตัวเองพูดได้
อยากจะบอกแม่ว่า ขอให้แม่ไปอย่างสงบ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น
และแม่ก็ไม่ต้องทรมานเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ส่วนตัวของพระออมเอง เดี๋ยวจะดูแลพ่อ ดูแลครอบครัวให้เอง
หลังจากที่ได้ห่มผ้าเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่ ยี่สิบสี่ ได้คุยได้บอกอะไรกับคุณแม่ไหมครับ

บอกว่า ลูกทำให้แม่แล้ว
ตอนนั้นคุณแม่ทำยังไงบ้าง
ถึงยามครับ
อยากจะบอกให้โยมแม่ไม่ต้องห่วงครับ
ไป ดี

โยมพ่อ พระจะดูแล
อนุโมทนาสาธุกับ พระออมด้วยนะฮะ ค่ะ
ออมบอกว่าจะบวชจนกว่าจะเสร็จงานศพของคุณแม่นะครับ

เพราะว่าก็ต้องไปช่วยคุณพ่อช่วยครอบครัวทำงานนะครับ
ไม่อยากให้พ่อกับพี่สาวต้องลำบากกันอยู่แค่สองคนนะครับ